มีเหตุการณ์ที่สมุทรปราการนะครับ
ลูกบ้านโหดฮะขับกระบะไล่ตามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
จอดรถเสร็จแล้วเปิดประตูลงไปถามใช่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไหม
พอใช่ปุ๊บนะตีทันทีฮะจนเลือดคั่งในสมองนะครับ
นี่ฮะเป็นวงจรปิดที่เห็นภาพเหตุการณ์นะครับ
เกิดขึ้นวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาฮะ
เนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคือรถจักรยานยนต์เสื้อสีฟ้าแขนสั้นเนี่ยนะครับ
ก็คือผู้ช่วยสมหวังฮีรันทัศน์อายุห้าสิบแปดปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
หลังไปร่วมกับชาวบ้านเก็บกวาดตัดต้นไม้

นี่แล้วดูสิคุณคือกระบะจอดแล้วนะคนหนึ่งลงไปก่อน

ลงไปซัดเลยแล้วอีกคนนึงถือแบบถือไม้เบสบอลไปฟาด
วิ่งตามเข้าไปแบบเมื่อกี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงโค้งหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ

คนที่ขับรถกระบะและคนที่นั่งบนรถกระบะลงมาจากรถ
จากนั้นใช้ไม้เบสบอลฟาดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจนสลบไปกับพื้นนะครับ
หลังก่อเหตุทั้งหมดขับรถหนีไป
เป็นการรุมทำร้ายอย่างป่าเถื่อนไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
แล้วก็ชาวบ้านเขาบอกว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นคนดี
เป็นคนตรงฉินซื่อตรงไม่น่าจะมีเรื่องกับใครนะครับ
ชาวบ้านรีบเข้าไปช่วยเหลือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งนอนนิ่งอยู่กับพื้นรีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
ดูคลิปเหตุการณ์ตอนที่ชาวบ้านพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ก็ตอนแรกยังไม่สามารถขยับขยื่นตัวผู้ช่วยได้นะ

ขับรถมันตีอะ แสดงว่าเมื่อกี้ มันคิดว่าพี่หมีตัดหน้ามันหรือเปล่าเอ้ยคิดว่าผู้ช่วยตัดหน้ามันหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คันนั้น สีอะไรคะ ไม่รู้ไม่รู้เราไม่รู้ ช่วยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เอาเรียกรถยังไงน่ะทีเนี่ยคุณก็ ห้าม
คือคือเห็นการประถมพยาบาลเบื้องต้นอะนั่งก่อนเอาเดี๋ยวนอนก่อนห้ามลุกคือยังไงคะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายต่างคนต่างตกใจนะฮะ

ขับรถตัดหน้าอะไรกันหรือเปล่าจนเกิดมีเรื่องนะครับ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะฮะก็คือผู้ใหญ่พรวิพาเรืองนกเล่าให้ฟังว่า
ตอนเกิดเหตุคือนัดกันไปกินข้าวที่ร้านตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละครับ
แต่มีชายสองคนลงกระบะสีดำมารุมทำร้ายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งปมเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ได้เข้าไปตักเตือนลูกบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งลูกบ้านคนนั้นกำลังตีลูกรุนแรงแล้วก็ส่งเสียงดัง
ทีนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปถามว่าทำไมเสียงดังนะครับ
อาจจะทำให้ลูกบ้านรายดังกล่าวไม่พอใจนะครับ
เขามาถามแค่ว่านี่ใช่ผู้ช่วยสมหวังใช่ไหม

พอตอบว่าใช่เสร็จเขาก็ลุมมาตุ้มตามคลิปเลยค่ะ
ช่วงเช้าก็จะมีชายคนนึงเนี่ยเขามาตีลูกมาตีลูก
เห็นคนเขาบอกว่าตีแรงมากตีจนไม้หัก

ตีลูกเขาเองผู้ช่วยก็เลยถามว่ามีอะไร
เขาบอกว่าเขาตีลูกเขาผู้ช่วยก็เดินกลับแค่นั้นเองค่ะ

ก็อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสาม
ก็หมอดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่ามีอาการเลือดข้างในสมอง
ว่าอาการจะดีขึ้นนะแต่ว่ายังพูดช้าอยู่

ทีนี้ทีมข่าวของเราเช้านี้ก็ไปพูดคุย

ก็คือนางอำนวยฮิรันทัศน์นะครับ
ก็เปิดเผยว่าอาการทั่วไปของสามีเริ่มดีขึ้น

ก็ยืนยันสาเหตุเช่นเดียวกับผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังแหละครับ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกบ้านเลยฮะ
คงเคืองเพราะว่าผู้ช่วยสมหวัง

ในการตีลูกแล้วก็ลงโทษลูกรุนแรงนะครับ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใส่ชุด
ตอนเช้านะ
คือตอนเช้าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใส่ชุดข้าราชการ
สีฟ้าแขนยาวนะครับ
แล้วก็คงไปเจอเหตุการณ์ว่าลูกบ้าน
กำลังใช้เสียงดังในการลงโทษบุตรหลาน

ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รถกระบะไปตัดหน้า
แล้วก็ทำร้ายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เป็นช่วงที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกลับบ้านไปแล้วรอบหนึ่งนะ
ไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อสีฟ้าแขนยาว

ตอนเย็นใส่แขนยาวเพราะว่าไปตัดย่ามานะครับ

แล้วก็ทีนี้คนที่ตามมาทำร้ายอาจจะจำไม่ได้ไง
ว่าตอนเช้าใส่ชุดอีกแบบตอนเย็นใส่ชุดอีกแบบ
ก็เลยเปิดประตูลงมาถามก่อนใช่ผู้ช่วยสมหวังไหม
พอผู้ช่วยสมหวังตอบว่าใช่เท่านั้นแหละ

ถามกันนะคะว่าว่าไปว่าอะไรเขาเขาก็บอกไม่ได้ว่าอะไร
พอดีเขาตีลูกเขาอยู่ที่ตรงสนามมันเสียงดัง
ก็เลยไปถามว่าเป็นอะไรเหรอทำว่ามันเสียงดังก็เลยก็เลยมา
เขาก็บอกว่าเขาตีลูกเขาอ๋อตีลูกเหรอ
ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกว่าตีลูกว่าเห็นมันเสียงดัง
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วเขาบอกว่า
ผมน่ะอะไรอะเหมือนอยู่ในหน้าที่นี้เป็นอยู่ฝ่ายปกครอง
ก็ว่าเสียงดังผิดปกติก็เลยเดินมาดูเฉย
แต่ถ้าตีลูกแล้วก็แล้วไปก็แค่นั้นนะคะ
นี่นะครับคุณผู้ชมปรากฏว่าทางด้านของคดี
ภูมิกับการสพบางพลีเปิดเผยบอกว่า
คือผู้ใหญ่บ้านเองได้แจ้งความไว้เบื้องต้น
แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นคนบาดเจ็บ
ก็ยังไม่สะดวกให้ปากคำนะครับเพราะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าผู้ก่อเหตุนะซึ่งเป็นลูกบ้านเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายสุรชาติเดินทางมาแสดงตัวที่โรงพักนะ

วันก่อเหตุ สิบสอง สิงหาคมยอมรับว่าทำร้ายร่างกาย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจริงนะครับส่วนเรื่องของการจะดำเนินคดี
ต้องรอให้ผู้บาดเจ็บรักษาตัวจนหายดีและเข้ามาสอบปากคำก่อน
ถึงจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ทีนี้จริงเราอยากรู้ข้อมูลจากตำรวจ
ว่าผู้ก่อเหตุมายอมรับกับตำรวจแล้ว
ว่าเป็นคนทำร้ายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจริง
แต่สาเหตุล่ะใช่เขาโกรธแค้นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ตักไปเตือนหรือเปล่าเกี่ยวกับเสียงดัง
แล้วก็การลงโทษลูกหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนสรุปคดีให้นะครับ